มีแม่นะอยู่นะ ไม่น่า เรา

ทองเลย แม่พามา เห็นเขาว่าอร่อย
พ่อเนี่ยตัวกินเลย ประมาณสองหมื่น

เจ็ดแปดนะงวดนี้
อะไรนะ ยายอายุยายน่าจะเจ็ดแปด

เจ็ดแปด เลขเลขต้องตีหวยแล้วเนี่ย

ครับเคยเคยเจอไหม

ยายตกได้บ่อย ก็จะได้ตัวเล็กๆตัวอะไรอย่างนี้

เกี่ยวกับปูปลาแหล่งน้ำ
ถามอายุของยายที่ไปตก อ๋อ

น่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดนะครับ เจ็ดสิบแปด
บ้านเลขที่ใหญ่บ้านเลขที่เท่าไหร่ อ๋อ หมู่ห้าสิบสี่ครับสิบสี่หมู่ห้า

ไม่ได้ชั่งเราต้องชั่งแบบกรัมแล้วก็คงจะชั่งยาก
อืมครับแล้วจะเลี้ยงยังไงครับเนี่ย

แล้วก็มีพื้นที่ ที่ให้เขาอาบแดดด้วย อืม
จากถ้าไม่โดนแดดเขาก็จะกระดองส่วนที่เป็นกระดูกมันจะอ่อนแอเกิน
พวกอาหารพวกเป็นปลาสดเป็นกุ้ง

จะมาเลี้ยง ก็เลี้ยงไว้ที่เนี่ยครับก็เราจะเลี้ยงไว้ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ถ้าปล่อยผมมองแล้วก็กลัวจะไปนั้นถ้ายิ่งเคยกินเบ็ดด้วย
ไปโดนคนอื่นแล้วแต่อาจจะไป ถูกฆ่าไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อยู่ที่นี่ก็อยู่จนชั่วอายุขัยเขานะครับ